สัปดาห์นี้ยังมีฝนโปรยปลายทั่วประเทศนะครับคุณผู้ชม
แล้วมีคำเตือนไปถึงเจ็ดจังหวัดทางภาคกลางเสี่ยงน้ำท่วมด้วย
จะเป็นจังหวัดไหนบ้างมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้

คุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เปิดเผยถึงที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบงเห็นชอบให้คงราคาขายปลีกก๊าซหุงต้มหรือว่า
ที่ราคา สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม

มีผลตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชน
ตามมติคอรมอและนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลครับ
พร้อมมอบหมายให้คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
บริหารราคาขายปลีกก๊าซหุงต้มผ่านกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ต่อไปสรุปว่าใช้ราคานี้ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม
ไปจนสิ้นปีนี้เลยนะครับ
ส่วนเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท
ที่รัฐบาลจะแจกให้กับประชาชนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป
เรื่องนี้ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
จุลพันธ์อมรวิวัฒน์เปิดเผยว่าจะเร่งพิจารณารายละเอียด
ของการแจกเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด
ส่วนระยะทางที่กำหนดสำหรับการใช้เงิน
ก็คุณผู้ชมก็ยังไม่สรุปว่าจะกำหนดแค่สี่กิโลเมตร
นับจากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะอาจจะขยายให้สามารถใช้ได้
ในบริเวณอำเภอที่อยู่ภายในทะเบียนบ้านครับ
ทั้งหมดเนี่ยอย่างไรก็ตามต้องรอรัฐบาลพิจารณารายละเอียด
แล้วเดี๋ยวจะมีการประกาศอีกครั้งนะครับ
แสดงว่านโยบายนี้ก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นักนะครับ
และเรื่องสุดท้ายต้องรู้เลยเพราะว่าเสี่ยงกับน้ำท่วมครับ
สำนักงานชลประธานที่สิบสองออกหนังสือถึง
ว่าราชการจังหวัดเจ็ดจังหวัดด้วยกัน
เสี่ยงเป็นพื้นที่น้ำท่วมในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ครับ
โดยปัจจุบันมีน้ำหลากจากตอนบนของแม่น้ำเจ้าพระยา
ไหลลงเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราที่เพิ่มขึ้น
ถึง สามร้อยถึงห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จะทำให้พื้นที่ริมน้ำมีระดับเพิ่มสูงขึ้น
ตั้งแต่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชายนาฏ
ไปถึงอำเภอเสนาอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่งครับ

แต่ยังเป็นระดับน้ำที่เพิ่มสูงตามแนวตลิ่งเท่านั้นครับ